เรื่องต่อไปคลิปต่อไปก็ใช้วิจารณญาณเหมือนกัน
ต้องถามแฟนข่าวที่เป็นคนภาคใต้โดยเฉพาะคนพัทธลุง
หรือว่าพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยไม่รู้จะรู้จักหรือเปล่านะ
พิธีกรรมแทงเข้เคยได้ยินไหม

เขาบอกว่าเป็นพิธีของคนพัทธลุง
แต่ทีนี้ครับ ในพิธีกรรมระหว่างที่เขาประกอบพิธีกรรมอยู่เนี่ย
เหมือนว่าคุณยายท่านหนึ่งนะโดนอะไรสิงไม่รู้

เหมือนจะคลานเป็นจราเข้พี่เบิร์ดพี่ปุ้ย
คลานมือมาแบบนี้เลยนะครับ
มาด้านหน้าโต๊ะบวงสวงซึ่งมีจราเข้จำลอง
ที่ทำจากต้นกล้วยรวมไปถึงของเส้นไหว้ต่างตามความเชื่อ

โอ้โหชาวเน็ตอัศจรรย์ใจ

หายากนะไม่ค่อยได้พบเห็นมากนะครับ
เพื่อความกระจ่างเนี่ยทีมข่าวเราติดต่อไปคุยกับ
เจ้าของคลิปชื่อว่าคุณสิริวิพา
คุณสิริวภาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
พิธีกรรมนี้ชื่อว่าพิธีกรรมแทงเข้หรือว่าแทงจราเข้นั่นแหละ
เป็นหนึ่งในพิธีสำคัญของงานมโนราโรงครูครับ
เป็นพิธีไหว้ครูของคนภาคใต้เขา
เพื่อจะเชิญบรรพบุรุษที่นับถือเนี่ย
มาประทับส่งเพื่อเส้นไหว้ในทุกปี
แล้วในคลิปคุณยายลักษณะท่าทางเหมือนจราเข้เลย
เพราะเขาเชื่อว่าทวดตาขุนดำ
ซึ่งเป็นทวดจราเข้ประจำคลองนางเรียมทะเลน้อย